ผู้ชมครับวันนี้เบนซ์เรสซิ่งอดีตสามีของดาราสาวพิธีกรชื่อดังคุณแพทณปภา
วันนี้ไปที่ศาลนะฮะเพราะว่าต้องไปฟังคำพิพากษาของสารอุทธรณ์นะครับ
ไปพร้อมกับจำเลยอีกสองคนนะฮะ เบนซ์เรสซิ่งนะครับวัยสามสิบสี่ปีนะครับ
จำเลยอีกสองคนนี้ก็ถูกนำตัวมาจากเรือนจำนะฮะในความผิดเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะฮะ
แล้วก็เรื่องของการฟอกเงินนะครับคือถ้าย้อนไปเนี่ยต้องย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ ค่ะ
เลสซิ่งกับเพื่อนอีกสองคนรวมสามคนเนี่ยก็ถูกควบคุมตัวดำเนินคดีถูกจับกลุ่ม
ในข้อหาเรื่องของยาบ้ายาไอซ์ที่มีไว้ในความครอบครองแล้วก็เรื่องการฟอกเงินนะครับ
หลังจากนั้นศาลชั้นต้นเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ
พิพากษาจำคุกเบนซ์เรสซิ่งหรือว่านายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชเนี่ย
และได้รับการประกันตัวออกมาแต่ต้องติดกำไร อี เอ็ม
ในการต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์
พวกอีกสองคนที่เป็นจำเลยที่สองกับที่สามนะฮะ
สารสั่งจำคุกสารชั้นต้นสั่งจำคุกคนละยี่สิบสี่ปีนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการค้ายาเสพติด และเรื่องการฟอกเงินนะฮะ ค่ะ
วันนี้สารอุทธรณ์นะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่สารท่านพิเคราะห์พยานหลักฐานต่างแล้วนะฮะ
ท่านพิพากษาแก้คำพิพากษาสารชั้นต้น
โดยให้เพิ่มโทษจำคุกเบนท์เรสซิ่ง
ในข้อหาสนับสนุนช่วยเหลือหรือสมคบกันกระทำความผิด
เกี่ยวกับยาเสพติดโดยให้จำคุกตลอดชีวิตนะครับ ค่ะ
และความผิดตามพรบฟอกเงินเนี่ยจำคุกห้าปี
แต่เนื่องจากจำเลยให้การเป็นประโยชน์ต่อคดีนะครับ
ได้รับการลดโทษนะฮะท่านก็ ลดโทษให้นะครับ
เหลือจำคุกรวมทั้งหมดสามสิบหกปีแปดเดือน
ปรับเงินอีกสามล้านสามแสนกว่าบาท นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ

พิพากษาจำคุกคนละยี่สิบสองปีหกเดือนปรับคนละสี่แสนบาท
คือหลังจากที่ฟังคำพิพากษาสารอุทธรณ์เนี่ยนะฮะจากโทษจำคุกชั้นต้น
คดีฟอกเงินอย่างเดียวเนี่ยแปดปีเนี่ยเป็นเพิ่มโทษนะฮะ
เป็นโทษเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดด้วยรวมแล้วสามสิบหกปีแปดเดือน
บอกแม่ประมาณว่าเข้าไปสวมกอดนะครับท่านผู้ชมครับ

สวมกอดแม่แล้วบอกว่าโทษสูงขนาดนี้เนี่ย
คงจะไม่ได้ประกันตัว แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะสู้ต่อ
ยังเหลืออีกหนึ่งสารคือสารดีกาชั้นดีกานะครับ
ล่าสุดเมื่อเย็นที่ผ่านมา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ปิดเวลาทำงานของศาลในวันนี้นะครับ
คุณแม่ของเบนส์นะครับไม่ได้มายื่นขอประกันตัวลูกชายนะครับ
เนื่องจากเตรียมเอกสารหลักฐานแล้วก็หลักทรัพย์ยังไม่เรียบร้อย
เดี๋ยวก็ต้องรอนะฮะว่าจะมีการยื่นประกันในวันไหนนะครับ
เบนเลสซิ่งกับเพื่อนอีกสองคนรวมเป็นสามคน
ก็เลยต้องถูกคุมตัวขึ้นรถของเรือนจำไปควบคุมตัวต่อไป